คลิปคนอารมณ์ร้อนกันหน่อยนะคะ
แหมไปมีเรื่องไปชกต่อยกันชุลมุน

พนักงานปั๊มคนแถวนั้นต้องเข้ามาช่วยกันห้าม
คุณผู้ชมดูคลิปแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามันเรื่องอะไรมันเล็กนิดเดียวจริง
อย่าอย่าพอพอพอ ทำไมทำไมทำไมแม่ มึงเลี้ยงไม่ดูอะมึงต่อยก่อนนะมึงเขาต่อย
ช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนๆ พี่ๆอย่าเพิ่งใจร้อนกันนะฮะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมดูสิ โอ้ยซัดกันนัวเลย เห็นเลยนะว่าแต่ละคนใส่ชุดอะไร
ปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมเราไปสอบถามคนถ่ายคลิป คนถ่ายคลิปเขาเล่าแบบนี้บอกช่วง
ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนจะเข้ามาเติมน้ำมันอยู่ในปั๊ม
แล้วหนุ่มรายเดอร์เนี่ยเหมือนเขาขี่รถตามหลังมาจะไปเติมน้ำมันเช่นเดียวกัน
จู่พี่วินค่ะเลี้ยวกระทันหันแล้วรู้ไหมประเด็นคืออะไร
ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว แล้วหนุ่มรายเดอร์ค่ะเขาบอกเขาต้องเบรกกระทันหันอ้าว
แล้วมันก็เลยออกมาแบบในคลิปนั่นแหละค่ะ ครับ
ตอนที่แรกพี่วินแกขับมาพร้อมกันครับแล้วพี่วินแกจะเข้ามาเติมน้ำมันปั๊มครับแต่แก
ลืมเปิดไอ้ไฟเลี้ยวครับ แล้วพี่ฟู้ดแพนด้าแกก็ขับตามหลังมาครับ
แล้วก็พี่วินแกก็เลี้ยวเข้ามาในปั๊มเลยครับ
เหมือนไอ้โดนตัดหน้าพี่แต่แกก็มาแรงครับไอ้ที่แพนด้านะครับ
เขาก็ถ่ายไปด้วยเอามือยื่นไปนี่ดึงพี่พอ

เหมือนกับเขาก็เหมือนขี่รถอะ
รอซึ่งกันแล้วกันว่าทั้งคู่เติมน้ำมันเสร็จใช่ไหม

เขาก็เลยเดาว่าอาจจะเคลียร์กันได้ลงตัว

แต่รายเดอร์เขาบอกโอ้โหตอนนั้นพี่เขาอยู่ก็เลี้ยวผม